จริงแล้วคลิปนี้มีการนำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ

หลอกขายพระให้คนไปเช่าพระในออนไลน์นะฮะ
เป็นเป็นล้านเอาจริง

แต่ผู้เสียหายคนหนึ่งเขาไปดักรอรู้ว่า
คนนี้จะไปส่งของที่ปรายศนีย์แห่งหนึ่ง

ดักเจอตบซะผมหลุดเลย

คนโกงพระนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ

จะได้รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ดูดูดูกันไว้นะครับ ดูกันไว้นะครับ
ดูกันไว้นะกูเนี่ยคนเพชรบุรี

แต่ใครมายุ่งกับกูมายุ่งกับครอบครัวกู

โกงคนไปเป็นแสนเป็นล้านมึงเนี่ย
ในเฟซเนี่ยสร้างเฟซปลอมไปหลอกเขาเนี่ย

ยอมรับครับ น้องพี่

จะจะเลิกผมผมจะหยุดเลยครับพี่

มึงหลอกไอ้มึงหลอกหลวงพ่อแดงมึงเอาหลวงพ่อแดงไปหลอกคนอื่น

เขาเป็นคนที่คนเขาเคารพในเพชรบุรีไอ้

จริงเราไม่ได้สนับสนุนให้คนใช้ความรุนแรงต่อกันนะ

เข้าใจว่านี่คืออารมณ์ของคนที่เขาเป็นผู้เสียหาย

จังหวะเนี้ย เออเนี่ยฮะนะฮะก็
คือเขาเป็นผู้เสียหายถูกหลอกให้เช่าพระ
เขาก็ ไปเจอผู้ชายคนนี้ ก็เลย โมโหก็เลยตบเข้าไปหลายที
ตบเอ่ยอะไรเอ่ยถ่ายไปด้วยด่าไปด้วยนะฮะหลังตามตัวมานาน
บอกว่าเนี่ยมันเป็นโจรในตำนานแหละหลอกเข้าไปทั่ว
ไปเจอในพื้นที่ไปแจ้งความไว้ที่จังหวัดเพชรชบุรี
ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว
ในคลิปเนี่ยมาสืบทราบที่หลังว่าเป็นถึงอดีตทหารนะฮะ
ปัจจุบันชื่อว่านายศรีวเศษนนตพันธ์อายุสามสิบสามปี
เป็นทหารยศสิบตรีในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่
แต่ว่าถูกไล่ออกจากราชการมาสองปีแล้ว
ผู้ชายที่เป็นผู้เสียหายที่ตามไปตบเขาเนี่ยบอกกับทีมข่าวบอกว่า
เขาพยายามติดตามตัวในศิวเสกมานานมาก
แล้วก็สืบจน รู้ว่า ชายคนนี้จะมีการไป ส่งของ ที่บริษัทขนส่ง เอกชนแห่งหนึ่ง ที่ร้อยเอ็ดเป็น ประจำ ใช้ ชื่อเคส ณตอน นั้นนะครับว่า สี่รถ ยนต์ ตำแหน่ง
ก็เลยตามไปดักรอพอไปเจอตัวเป็นมันโมโห
ด้วยความโมโหนะฮะก็เลยตบไปหลายที
แต่สักพักหนึ่งมีตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดี
ก็เลยนำตัวเขากับนายศิวเสกไปเจรจากันที่โรงพัก
แต่ว่าสุดท้ายมันแจ้งความที่ร้อยเอ็ดไม่ได้เพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้น
เขาเคยไปแจ้งความไว้ที่เพชรชบุรีนะครับเป็นบ้านของคนที่เป็นคนถ่ายคลิป
ทีนี้นายศรีวิเศษก็มีการโทรศัพท์ไปเรียกเพื่อนมา
เพื่อนคนนั้นเอาเงินมาชดใช้ให้กับผู้เสียหาย สองพันหกร้อย บาท แล้วตัวนายศิวเศษก็หายไปเลยครับ
ขึ้นมา ใช่ครับทุกอย่างหมดเลยแล้วก็คือตอนหลังเนี่ยผมก็มาดูหลักฐานที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยก็คือมันเป็นหลักฐานที่ทำขึ้นมาหมดเลยชื่อผมชื่อที่อยู่ผมเนี่ยมันชัดแต่ตรงอื่นในเอกสารมันเบลอ หมายว่าส่งว่าโอนเงินให้เราแล้ว
ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อคือเขาทำขึ้นมา
เขาบอกว่าถึงแม้ว่าเงินเขาที่เสียหายไป สองพันหกร้อย บาท
มันไม่ได้มากมายอะไรก็ตามแต่ว่ามันมีผู้เสียหายคนอื่นอื่น
มีทั้งได้พระเป็นของปลอมมีทั้งไม่ได้อะไรเลยก็มี

และสลิปที่ได้มาเป็นสลิปปลอมแต่แต่คนอื่นเนี่ยบางคนได้ปลากระป๋อง
เขาก็เลยบอกว่าต้องการจะให้มันเป็นอุทาหรณ์เตือนภัย
อย่าไปหลงเชื่อและอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก